คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
หนุ่มสาวคู่หนึ่งแฟนนุ่มโทรไปแจ้งกู้ภัย

แฟนสาวมีอาการร้องไห้กรีดร้องคลุมคลั่งเหมือนผีเข้า
แต่กู้ภัยเขาก็มานะปราบผีเขาก็มาได้นะ

เดี๋ยวไปดูอาการของผู้หญิงคนนี้แล้วก็ตอนที่กู้ภัยเข้ามาช่วยค่ะ
นี่ไงแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอ้อาการแบบนี้มันไม่ได้แล้ว
ต้องให้กู้ภัยมาช่วยไม่รู้ถูกทำคุณสัยมนต์ดำหรือว่าผีเข้าอะไรหรือเปล่า
ถ้ามีคนถามว่าเป็นอะไรบอกว่าหนูควบคุมตัวเองไม่ได้
ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
กู้ภัยได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนร้องไห้ไม่หยุดอาการคล้ายผีเข้า
กู้ภัยก็ไปช่วยก็เจอกับผู้หญิงคนนี้ค่ะนางสาวชุติมาอายุ๒๐
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณผู้ชมคือร้องไห้เหม่อลอยตลอด
ก็เลยเอาผ้ายันสีเหลืองเป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์
ที่กู้ภัยเขาพกติดตัวติดรถเอาไว้ค่ะ
กู้ภัยเขาบอกว่าเขาต้องมีป้องกันสิ่งไม่ดีพูดผีปีศาจกลัวจะตามกลับมา
กู้ภัยสละของตัวเองไปแขวนไว้ที่ตัวผู้หญิงคนนี้

พอเริ่มสงบลงนี่ก็รับตัวจากห้องพักแถวถนน
น้องตำลึงบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ไปขอความช่วยเหลือที่สารเจ้าสมาคมสว่างอุทยานธรรมสถานนะคะ
เป็นสารเจ้าศักดิ์สิทธิ์คนในพื้นที่นับถือ
ก็อยากจะให้ช่วยทำพิธีปัดรังความให้หน่อย
พอไปที่สารเจ้าเนี่ยก็มีการเปิดบทสวดมนต์ให้ฟังมาตลอดทางนะคะ
นี่ไงเห็นไหมเขาเอาโทรศัพท์เปิดเนี่ยแล้วก็แขวนหูไว้ให้
ถึงสารเจ้าในตีหนึ่งแล้วค่ะ ไม่มีคณะทรงทำพิธีค่ะ ครับ

ใช่ผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้ไม่หยุด
นี่เห็นไหม

คือทีมกู้ภัยเนี่ยเขาจะมีฮูเป็นผ้ายันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไว้

ก็เอามาแปะให้กับผู้หญิงคนนี้

ส่วนอันนี้รู้สึกจะเป็นพระใช่ไหม
โอ้โห นางน้อยจันสุริยาอายุหกสิบสองปีค่ะ
เป็นคนเก่าคนแก่ดูแลสารเจ้าอะค่ะ
นำพระเครื่องของหลวงพ่อหลวงพ่อปี่ ด้านหลังเป็นครุฑของวัดโคกท่าเจริญ
แปะหน้าผากก็ยิ่งร้องเลย
แล้วอยู่กันอย่างนั้นจนตีสามกว่านะคุณภาคภูมิ ครับ
สุดท้ายก็นิมนต์พระสงฆ์จากวัดโคกท่าเจริญ
สวดปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดี สวดอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
สวดเสร็จแล้วอาการของเธอดีขึ้น
แล้วก็นี่ตอนพระท่านสวดนะคะพรมน้ำมนต์ให้นะคะ นิมนต์หลวงพ่อมาที่สรรเจ้า
ใช่ค่ะแล้วเธอก็อาการดีขึ้นเลยแล้วก็มานั่งได้ กราบพระได้ ครับ
โอ้โห นี่ อันนี้ดีขึ้นแล้ว
คือสงสัยไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอมันเป็นเรื่องแบบศัยศาสตร์จริงเหรอผีเข้าจริงเหรอ
หลังทำพิธีเสร็จทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแฟนนุ่มของน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
นายวุฒิพงศ์อายุยี่สิบสามก็ต้องไปถามว่าทำไมอยู่ดีแฟนสาวมีอาการแบบนี้
นายวุฒิพงศ์บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ อ่า
จับได้ว่านางสาวชุติมาวัยยี่สิบปีแฟนสาวคนนี้
มีผู้ชายคนนึงเป็นชาวจังหวัดบุรีรำทำงานที่เดียวกันมาติดพันธุ์ อ่า
ผู้ชายคนนี้ชอบมาคุยกับน้องผู้หญิงแล้วก็เอาน้ำส้มเอานมมาให้กิน ตอนอยู่ที่ทำงาน ครับ อืม
แล้วนายวุฒิพงศ์บอกว่าสังเกตเห็นแฟนสาวของตัวเองเนี่ยนะ แปลก
แล้วก็เห็นเหมือนกับมีคนตัวดำหัวฟูแบบนี้ค่ะมายืนจ้องหน้าที่หน้าประตู
หลังจากที่เขาเอาพวกเอาน้ำเอานมอะไรมาให้กิน แต่ก็ไม่ได้เอะใจ ไม่ได้คิดอะไร
แต่ช่วงหลังเนี่ยแฟนสาวเริ่มมีอาการแปลกไปนะคะ แล้วอาการหนักขึ้นนะคะ
แฟนสาวร้องโวยวายแล้วก็บอกกับนายวุฒิพงษ์แฟนหนุ่มว่าจะไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่จะไปให้ได้อะ
เขาก็รั้งเอาไว้แฟนสาวก็ไม่ยอม ก็เลยพากันไปเช่าห้องใหม่ใกล้ๆกับบริษัทที่แฟนสาวทำงานอยู่
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ตัวนายวุฒิพงศ์ก็เลยเชื่อว่าแฟนสาวโดนทำของใส่หรือเปล่า
ก็ผู้ชายที่เป็นชาวบุรีรำที่มาติดพันธุ์ชอบเอาน้ำมาให้กินเอาน้ำส้มมาให้กินเอานมมาให้กินไม่รู้ใส่อะไรลงไปหรือเปล่าไม่รู้ทำของหรือเปล่า
ก็เลยเอาเบี้ยแก้เนี่ยค่ะครับคล้องคอแฟนอ๋อผู้ชายเขามีเบี้ยแก้
แฟนก็ร้องโวยวายตลอดเวลาสุดท้ายตัวผู้ชายตัวนายวุฒิพงศ์บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงละเรียกกู้ภัยดีกว่าก็นำมาซึ่งกู้ภัยไปช่วย
ภาพในคืนนั้นที่เราไล่เรียงมา
ทางพระท่านก็บอกว่า ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ก็ไปอาบน้ำมนต์ไปถวายสังฆทานนะคะ คือทีมข่าวของเราไปที่วัดโคกท่าเจริญจังหวัดชลบุรีก็ไปคุยกับพระที่ทำพิธีให้ ครับ ครับ
พระท่านก็บอกว่าก็ทำพิธีอะไรให้เสร็จสับอาการของผู้หญิงคนนี้ก็ดีขึ้นเดี๋ยวฟังพระท่านเล่าเหตุการณ์นิดนึงนะคะ
ถ้าเกิดเป็นโรคของวิญญาณถ้าเกิดเข้าไปสิงในคนเนี่ย เวลาเข้าเข้าทางทวาร เวลาออกต้องไปกับสายน้ำ ไปกับฉี่อย่างเดียวอย่างอื่นไปไม่ได้
ไม่เหมือนในหนังนะหายตัวเข้าหายตัวออกไม่ได้นะ นี่คือเรื่องจริงนะต้องเป็นอย่างนี้เนาะ
พวกของเนี่ยนะพวกเขาเรียกอะไร เรียกเดรัจฉานวิชาหรือคุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันก็ต้อง มีการเรียน ในการจะไปใส่คนกินเนี่ย นะมันก็จะให้คนรักให้คนหลง
เขาเรียกเดรัจฉานวิชาก็ต้องเอาของไม่ดีมาทำนะบางทีก็ใช้ผีเนี่ยมาทำ เออมันมีหลายอย่าง นี่ก็ต้องใช้อะไรเขาเรียกมีสติ นะ
แต่บางคนไม่มีสติเนี่ยก็ไปทั่ว เสียเงินเสียทองเยอะแยะไป
พระท่านก็บอกต้องมีสติแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณดีนะคะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อ หลายคนเขาก็วิเคราะห์กันไปหลากหลายเหตุผล ใช่